คุณผู้ชมคะหกโมงสิบแปดนาทีขอให้เวลากับข่าวนี้ซะหน่อยนะคะ
ข่าวที่อยู่ด้านหลังของเราเนี่ยแหละมันเป็นเหตุการณ์โหดที่เกิดขึ้นในบ้านเรา
นี่ดูสิสุดโหดแก๊งชาวจีนเนี่ยอุ้มเพื่อนร่วมชาติไปตัดนิ้วก้อยขวา

ค่าน้ำแข็งอะ ใช่ค่ะแล้วตัดทำไมอะจะเรียกค่าไถ่คิดเป็นเงินไทยเนี่ยร้อยห้าสิบล้าน
แล้วให้ดูจังหวะหน่อยนะตอนที่คนเขาไปเจออยู่ในสภาพแบบนี้คือเลือดอาบเลยค่ะ
ไปเลนหนึ่งครับคุณพลอยกำลังขับผ่านไปนะครับ สองแปดครับ อ่าคุณพลอยกำลังจะเข้าไปนะครับไปเลนหนึ่ง รับทราบรับทราบ โอ้ยคุณผู้ชม ใช่ค่ะแผลนี่เต็มตัวไปหมดเลยอะ สะบักสะบอม
ไอ้เรามีดบาดเจ็บเกือบตาย
แล้วอันนี้ขาดทั้งนิ้วก้อยขวา สภาพเป็นแบบนี้ค่ะปากซิดไปหมดเลย โอ้
แล้วดูสิหน้าเนี่ยน่วมเพราะว่าโดนทำร้ายแบบนี้ ตา เขียว อะ โอ้โฮ ตา ซ้าย อะ
ตาซ้ายปิดแล้วอะ ใช่ค่ะ ครับ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นในบ้านเราแล้ว ยิ่งดูก็ยิ่งหวาดเสียวค่ะ
ผู้ชายคนนี้เขาเป็นชาวจีนนะโดนทำร้ายร่างกายอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลโป่งอำเภอบางละมุงของจังหวัดชนบุรีค่ะ
แล้วมีคนมาเห็นเหตุการณ์คือนอนอยู่ในบ้านที่แบบเนื้อที่ประมาณร้อยตารางวาคุณผู้ชม
ทีนี้ก็รีบไปช่วยเหลือผู้ชายชาวจีนวัยสี่สิบเอ็ดปีคนนี้
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นแหละนิ้วก้อยขวาเมื่อกี้ขาดไปทั้งนิ้วเลยนะ
แล้วแขนก็มีแผลโดนแทงด้วยของมีคมรวมสามจุด
เบ้าตาด้านขวาก็ปูดบวมด้วยด้านซ้ายเมื่อกี้ตาปิดใช่ไหมคะ
ตามร่างกายมีรอยเป็นเขียวเป็นช้ำจ้ำทั้งตัวเลยค่ะ
กู้ภัยก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะทีนี้ สอบถาม
แฟนสาวของชาวจีนคนนี้ก็รู้แหละว่าฝั่งคนเจ็บเนี่ย
เป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์หายตัวไปตั้งแต่เที่ยงคืนครึ่ง
เมื่อวันที่สามสิบตุลาที่ผ่านมาเพราะว่าชาวจีนคนนี้
เราก็ทำเป็นกราฟิกประกอบที่เราเล่าให้คุณผู้ชมฟังด้วย
ทะเบียนจอจานฉอฉิงหนึ่งศูนย์แปดแปดชลบุรี แล้วแฟนเนี่ยเพิ่งมารู้ว่า อืม
อ้าว แฟนนุ่มถูกคนร้ายน่ะจับตัวไป ทีนี้หลังจากนั้นนะมันมีคลิปวิดีโออะครับ
คือเห็นไหมคะที่ทิชชู่นั่นน่ะคือนิ้วก้อยขวาที่โดนตัดแล้วดูหน้าเขา

เทปกาวเนี่ยพันพันรอบหัวแบบเนี้ยเนี่ยค่ะคลิปมันสั้นเห็นใช่ไหมคะ
ว่าไอ้ทิชชู่มันรองนิ้วก้อยขวาของคนเจ็บอยู่
แล้วมีการเรียกค่าไถ่ถ้าเกิดเป็นเงินจีนก็คือ สามสิบ ล้านหยวน
คูณห้าไปคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาท
กับการปล่อยตัวไงสุดท้ายเนี่ยนะถามว่าโอนเงินให้ไหมล่ะ
โอนเงินให้ ไม่ถึงค่ะ อุ๊ยโอนเป็นร้อยล้านเลยเหรอถึงเหรอ
คือโอนเงินให้สามรอบแต่ละรอบที่รวมกันเนี่ยนะคุณ
รวมแล้วเนี่ยเป็นแสนห้า
แล้วแฟนสาวเนี่ยนะให้ข้อมูลด้วยบอกว่าไอ้คนที่ก่อเหตุนั่นแหละ
เป็นเพื่อนของแฟนฉันเอง ฟังเสียงแฟนสาวของคนเจ็บหน่อยค่ะ คือเราได้ไปกินข้าวกับ
คนนี้ด้วยใช่ไหมผู้ต้องสงสัยที่เขา ทำ ใช่ ใช่ใช่ไปกินข้าวด้วยกันอยู่ ที่ นะครับ ใช่ใช่ใช่ค่ะ อ๋อแล้วแล้วแล้วแล้วเขาไปเที่ยวที่ผับไหนแล้วแฟนไปโดนมายังไงครับผม วันวันนั้นเขาไปเที่ยว พร้อมกันเลยหนูก็อยู่ด้วยค่ะ นี่คุณผู้ชมมาที่เล่าให้ฟังว่า
มันไปจอดอยู่ริมถนนใกล้กับอ่างเก็บน้ำนี่ฮะตรงนี้เลยนะ
แล้วตรงรถมีรอยถลอกเล็กน้อยเหมือนกับมันขับไปครูดอะไรสักอย่างไม่รู้
เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเขตสองชนบุรีก็เลยเอาคันนี้ของคนเจ็บไปไว้ที่โรงพักครับ
จะไปดูซะหน่อยเอ๊ะมันมีลายนิ้วมือแฝงของคนร้ายติดอยู่หรือเปล่า
และคนร้ายมันงัดเอาวงจรปิดที่ติดหน้ารถออกไปด้วยนะ เออกล้องหน้ารถอะเอาไปด้วยฮะ ส่วนใน อ๋อกล้องหน้ารถน่ะเหรอ
รถเหลือเพียงแค่ขวดน้ำดื่มครับไอ้หลักฐานเอกสาร
สุดตำรวจชุดสืบสวนสพเมืองพัทยานะครับสืบสวนจนทราบว่า
ก่อเหตุเป็นใครเป็นเพื่อน
ของผู้บาดเจ็บฮะ เป็นเพื่อนผู้บาดเจ็บชวนกันไป ใช่
กินข้าวจากนั้นออกอุบายพาตัวออกจากร้านไปนะครับไปยังที่บ้านหลังเกิดเหตุนั่นแหละแล้วเอาไม้เบสบอลครับกระหน่ำตีเอากรรไกรตัดนี่โอ้โห กรรไกร เหรอ กรรไกรกว่ามัน จะ ตัดขาดอะ โอ้โห นะครับแล้วเอามีดแทงเข้าที่มือกันแล้วแขน คาดว่านี่ ก็คงจะเป็นภรรยา ของโอ้โฮ
แล้วบังคับให้กินนิ้วตัวเองด้วยนะโอ้ยนี่อะไรเนี่ยมาเฟียหรือยังไงเนี่ย
นะและยังพบว่ามีบ้านอีกหลังหนึ่งนะที่ใช้ในการก่อเหตุนะครับ
อยู่ที่ตะบนห้วยใหญ่อำเภอบังละมุงบ้านหลังนี้ตำรวจนะครับ
มีดพกได้หนึ่งเล่มเชือกไนลอนสีฟ้าเปื้อนเลือดด้วย
นี่นี่ตอนตอนที่รถมันเคลื่อนไปนะครับ
ส่วนบ้านที่ผู้ได้รับบาดเจ็บกระโดดหนีมาขอความช่วยเหลือเนี่ย
เพิ่งจะทำสัญญาเช่ารายเดือนเมื่อ ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมานี้เองฮะ
คุณผู้ชมเรื่องนี้นี่จริงมันเป็นเรื่องใหญ่นะ
แล้วทางด้านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ลุยคดีนี้ด้วยตัวเองค่ะท่านบอกด้วยนะ
บอกว่าตอนนี้ให้ทางตำรวจภูทรภาคสองตั้งเป็นทีม

จะตามจับกลุ่มตัวแก๊งคนร้ายมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุด
แล้วทางด้านรองโจ๊กสุรเชษเนี่ยนะคะบอกด้วยบอกว่าเบื้องต้นเนี่ย
อาจจะเป็นความขัดแย้งเกี่ยวกับพวกธุรกิจผิดกฎหมาย
หรืออาจจะเป็นยาเสพติด
ทีนี้ก็เลยถามไงรองโจ๊กคะ
พอมันมีข่าวชาวจีนชาวจีนวันก่อนแล้วเพิ่งเล่าผับจีนถูกไหม
อันนี้มันจะไปเกี่ยวข้องกันไหม
โจ๊กบอกว่าแก๊งนี้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับสถานบันเทิงในกรุงเทพ
แต่แก๊งนี้เข้าไทยมาได้ยังไงรู้ไหม

คือเอาง่ายเขาเข้าไทยมาเขาใช้วีซ่าเด็กนักเรียน

ซึ่งจริงเขาไม่ใช่เด็กนักเรียนไม่ได้เข้ามาเรียนในไทยไง
คือวีซ่าการศึกษาเนี่ยมันจะอยู่ได้นานกว่าถูกไหม
เขาใช้วีซ่าเข้ามาในฐานะเด็กนักเรียน
แล้วตอนนี้เขาอยู่แบบเกิน overstay ค่ะ

แล้วเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบดูแหละ
ว่าเอ๊ะทางด่านตรวจคนเข้าเมืองของจังหวัดอุดรธานี
คือมีการให้เข้ามาได้ยังไง
วันนี้เดี๋ยวรองโจ๊กก็จะเรียกตมอุดร
หัวหน้าสถานีตมแพร่ต้องมาตรวจสอบนะ
เพราะอย่างที่บอกค่ะว่าเวลาที่เขาเข้ามาบ้านเราได้
แล้วตำรวจมีการอนุญาตเบื้องต้นเนี่ย

หรือเจ้าหน้าที่จะมีส่วนรู้เห็นเป็นใจกับกลุ่มนี้

ถ้าสมมุติเกิดว่าตรวจสอบแล้ว
พบว่าเจ้าหน้าที่รัฐไปมีส่วนเกี่ยวข้อง
อันนี้จะดำเนินคดีแบบไม่มีข้อยกเว้นเลยนะคะ

ว่าช่วงที่ผ่านมาสักสองสามปีมาเนี้ย
เราจับชาวจีนที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด

อันนี้ไม่ได้หมายถึงชาวจีนที่เขาจะมาเที่ยวทั้งหมดไม่ดีนะ
แต่คนที่เขาทำผิดกฎหมายจากประเทศจีน
มันก็หนีเอาตัวมา หนีเอาตังค์มาเออ

ฟอกที่นี่แหละคุณผู้ชมดูข่าวแล้วคอยสังเกตไปนะ
ว่าสิ่งเหล่านี้มันเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นหรือเปล่า
นี่พี่เบิร์ตพูดตรงกับแฟนข่าวคนหนึ่งของเราเลยคุณค่ะ

คนจีนมาทำธุรกิจสีเทาในประเทศไทยเยอะแล้วหลังจากนี้ก็จะเห็นเยอะมากขึ้น

ส่วนนี่ฮะงานนี้ใหญ่แน่นะวิ
ใหญ่จริงคุณผู้ชมเพราะว่าทั้งบิ๊กต่อทั้งบิ๊กโจ๊กครับ
พาเจ้าหน้าที่กำลังเจ้าหน้าที่เนี่ยสองร้อยนายนะ
บุกตรวจเลยผับบาร์สถานบันเทิง

พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ที่ท่านรับผิดชอบงานป้องกันปราบปรามอาชญากรรมไปพร้อม
บิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานครับรองผบตรที่รับผิดชอบงานสืบสวนสอบสวนเนี่ย
ไปตรวจค้นผับบาร์สถานบริการ เจ็ด จุดทั่วกรุงเทพมีสถานบันเทิงขนาดใหญ่ด้วยนะ
ใช้เวลาตรวจค้นประมาณหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวบอกว่าเจออะไรบ้าง

พลตำรวจเอกต่อศักดิ์เนี่ยบอกว่าเป็นการทำงานร่วมกันทั้งฝ่ายป้องกันปราบปรามและฝ่ายสืบสวน
เพื่อแก้ปัญหาคนต่างชาติที่มาทำงานในบ้านเราโดยเฉพาะ
พวกมาเฟียต่างชาติหลายๆแก๊งเนี่ย จากการตรวจค้นทั้งเจ็ดแห่งทั่วกรุงเทพ อ่า
ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายคุณผู้ชมฮะ
พอไปตรวจปัสสาวะนักท่องเที่ยวจากชุดทดสอบสามร้อยชุด เจอม่วงแค่คนสองคนเองพี่เบิร์ดพี่ น้ำแข็งฮะ อืม
หลังจากนี้ครับตำรวจท้องที่เดี๋ยวจะทำงานอย่างเข้มงวดเลยนะนี่ท่านบอก
ถ้าตรวจพบภายหลังว่ามีสถานบันเทิงทำผิดกฎหมายเดี๋ยวตำรวจเจ้าของท้องที่ต้องรับผิดชอบนะ
ต้องโดนลงโทษด้วยไม่มีการตักเตือน
ส่วนฝั่งสถานบันเทิงเองถ้าคุณผิดจะโดนปิดห้าปี
ถ้าแอบเปิดเมื่อไหร่นะเดี๋ยวจะมีโทษจำคุกด้วย
ส่วนบิ๊กโจ๊กว่ายังไง บิ๊กโจ๊กพูดถึงความคืบหน้าคดีผับศูนย์เหรียญ
แล้วก็บ่อนศูนย์เหรียญที่สนยานาวาและสุทธิศาลครับ
ท่านบอกตอนนี้อยู่ระหว่างดำเนินการเดี๋ยวอีกสองสามวันเนี่ย
เดี๋ยวรู้เรื่องเลยเดี๋ยวจะมีการออกหมายจับ
แล้วก็ช่องทางการติดต่อสื่อสารของผู้ร่วมขบวนการทั้งหมด
ปล่อยตัวผู้ต้องหาไปนั้นเนี่ยในวันนี้ครับ
น่าจะเป็นพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้สองพฤศจิกายน
จะมีการแจ้งข้อกล่าวหาให้ครบตั้งแต่ระดับรองผู้กำกับการ
ระดับสารวัตรรองสารวัตรที่ทำหน้าที่พนักงานสอบสวน
ซึ่งเรื่องนี้ผบตรกำหนดแนวทางการทำงานไว้ชัดเจนว่าต้องดำเนินคดีทั้งหมด
กรณีที่ร่วมกันนำผู้ต้องหาชาวจีนไปฝากขัง
โดยไม่แจ้งให้สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองรับทราบ
เป็นเหตุให้มีการปล่อยตัวผู้ต้องหาออกไปเดี๋ยวจะไปไล่ดำเนินคดีทั้งหมดเลย

เฮียชูที่คุณชูวิทย์ เขา พูดถึงผลการปฏิบัติเชื่อมโยงถึงใคร
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของสถานบริการที่เป็นชาวต่างชาติ
หรือคนไทยที่เป็นนอมินีให้กับชาวต่างชาติเนี่ย

โดยยืนยันความผิดถึงตัวเจ้าของที่แท้จริงแน่นอนครับ

เอาเอาข่าวนี้แพ็คนี้ให้จบไปเลย

ผับชาวจีนสนยานวาจำได้ไหม
ครับอ่านะฮะก็ไปเปิดกันแล้วล่ะ
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานกองประชาการตำรวจนครบานแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญ

ขอไม่ไม่ต้องมาเป็นศักดิ์ขีพยานนะครับ
อะแล้วเอามาเปิดเผยบอกว่าตู้เซฟสองใบ
แต่ละใบมันมีขนาดเท่ากับตู้เย็นประมาณหกคิว
สองใบนี้เก็บรักษาไว้ที่จุดเกิดเหตุเปิดออกมาครับ
ตกใจหมดเลยฮะตกใจหมดเลย
เจอเอกสารกับเงิน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท
จริง ๆ ร้อยยี่สิบ บาท แต่แต่พอไปตรวจตู้เซฟใบเล็กอีก สาม ใบ
มาเก็บไว้ที่สนยานวานะผู้เชี่ยวชาญเปิดออก
ที่นี่พบเงินห้าล้านบาทกับเอกสารต่างแต่ไม่เจอยาเสพติดนะ
เท่ากับว่าตอนนี้เปิดตู้เซฟหกตู้ครบแล้วนะ
เป็นเอกสารเป็นทรัพย์สินทั้งหมดนะครับ
เป็นของกลางที่จะเอาไปประกอบทางคดี
หากตรวจสอบภายหลังนะครับสิ่งผิดกฎหมายนะ

แล้วก็จะตรวจสอบเส้นทางการเงินด้วย